คือถ้ามีคณะกรรมการสมารณฉันปรองดอง
หรือแม้กระทั่งกรรมธิการวิสามันในสภา
แล้ว เขาบอกว่าเขาไม่ปิดกั้นแม้กระทั่งข้อสามที่จะพูดคุยร่วมกัน
คือเขาต้องตอบสนองต่อข้อเรียกร้องของประชาชน

เราคุยมาตลอดค่ะเราส่งสัญญาณตลอดเราพูดตลอด

หรือว่าในการแสดงความคิดเห็นตามเวทีต่างก็ดีเนี่ย
เรามองว่าขนาดนั้นเนี่ยมันยังไม่เพียงพออีกเหรอ

จะไม่ได้ยินเสียงของประชาชนอีกเหรอ

มัน ขอ ขอ รบกวนอย่าพูดแทรก อ่า คือนอกอย่างนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
แต่ว่าต้องสั้นเดี๋ยวเหลือเวลาไม่น้อยไม่ไม่เยอะแล้ว

ข้อเรียกร้องของเราชัดเจนและมีความชอบธรรม
อ้างอิงตามหลักสิทธิมนุษยชนแล้วก็
การแสดงออกอย่างเสรีค่ะรวมถึงเรื่องของประชาธิปไตยค่ะ
งั้นพี่ถามน้องกลับไปนิดนึงนะคะว่ารูปแบบประชาธิปไตยที่น้องต้องการเนี่ย
เป็นรูปแบบไหน ในเมื่อความต้องการคือเราต้องการที่จะให้มีเกิด
กลุ่มในส่วนของกรรมการในสร้างความปองดองสมานฉันแล้วนำข้อเรียกร้องของน้องทั้งสามข้อเข้ามา
น้องก็บอกว่าจะไม่เข้าร่วมแล้วมันจะหาทางออกให้กับประเทศได้อย่างไรคะ
ถูกไหมคะคุณแล้วแหละ ค่ะคือถ้าจะทำตามข้อเรียกร้องของเราค่ะ
ทำไมไม่ทำตั้งแต่ที่แรกทำไมต้องถ่วงเวลาคะ
เพราะว่าไล่แต่ละข้อเลยตั้งแต่ประยุทธ์ลาออกหรือร่างรัฐมนูลใหม่
หรือข้อสุดท้ายค่ะปฏิรูปสถาบันกษัตริย์คือตรงนี้เองเนี่ย
เท่าที่ฟังมาคือฝั่งรัฐบาลพยายามจะโยงว่าเราจาบจ้วงเราเอ่อ
ทำนั่นทำนี่ค่ะซึ่งในความเป็นจริงแล้วเราเพียงแค่
อยากปฏิรูปให้สถาบันนะคะดีขึ้นอยู่ในคันลองของระบอบประชาธิปไตยค่ะ
แล้วก็อยู่ภายใต้รัฐมนูลเดียวเดียวกันกับประชาชนไทยทุกคนเราไม่ได้ทำลาย
เราไม่ได้ล้มล้างค่ะเราอยากทำให้ดีขึ้นค่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ให้โปรดิวเซอร์นับนับเวลามานะคะคุณกรณีค่ะเอาอย่างนี้
สิ่งที่คิดว่าอยากจะพูดอย่างน้อยคือส่งผ่านหนึ่งในคนที่เป็นสมาชิกไป
คือเรื่องอะไรคะ ใช่ค่ะคุณกรณิต นี่คือจะปิดแล้วใช่ไหม
โอเค จริงๆแล้วดิฉันขอฝากน้องๆผู้ชุมนุมนะคะ
ดิฉันเองก็มีลูกที่อายุใกล้เคียงกับน้องที่ชุมนุมเหมือนกันนะคะ
แล้วก็เข้าใจถึงความรู้สึกของเด็กรุ่นใหม่ที่เขาคิดยังไงนะคะ
แต่ว่าหนึ่งคือเราต้องเปิดเปิดใจกว้างรับฟังความคิดเห็นของผู้ใหญ่ด้วยที่เขามีประสบการณ์
แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์การชุมนุมเนี่ยมันลุกลามจนถึงสถาบันครอบครัวที่ทำให้สังคมไทยเนี่ยเกิดความแตกแยกในครอบครัวแล้ว
มันเป็นภัยร้ายแรงมาก น้องบอกว่าน้องไม่ได้พูดจาคือน้องบอกว่าเนี่ยประชุมโดย สงบโดยที่ปราศจากอาวุธ
แต่คำพูดที่ หยาบคายนะคะจาบจ้วงทุกอย่างที่ทำเนี่ยนะคะ
มันคืออาวุธที่ร้ายแรงกว่าที่เป็นอาวุธจริงที่มาเข็นฆ่ากันอีก
ณวันนี้ ครอบครัวของแต่ละท่านเนี่ยในครอบครัวเนี่ยปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
เสียใจไหมกับการที่น้องเดินออกมาแล้วไปร่วมชุมนุม ถามว่าณวันนี้เนี่ยคืออย่างนี้
สิ่งที่จะขอเนี่ยฝากสองประเด็นด้วยกัน นะคะด้วยความกระชับนะคะ
หนึ่งคืออย่าจาบจ้วงสถาบันนะคะเหยียบย่ำหัวใจคนไทย
เพราะว่าด้วยการที่มา ด้วยการที่คนที่เขาเคารพรักและก็ศรัทธาสถาบันพระมหากษัตริย์มาตลอดระยะเวลาหลายชั่วอายุคนเนี่ย
รับไม่ได้หรอกค่ะ ข้อที่สอง อย่าชักน้ำเข้าศึก ขอข้อสอง ไม่เหลือเวลา
อย่าเอ่ออย่าชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านเพราะว่าคนไทยเนี่ยนะคะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเราเป็นเอกราชเพราะอะไรเพราะความสามัคคีของคนไทยทั้งชาติ
ถ้าวันนี้น้องมายกยกตัวอย่างนะคะเรียกร้องเอกราชให้กับฮ่องกง
มาถือทงในส่วนของทงสัญลักษณ์ฮ่องกงไต้หวันฮุยกูเนี่ย
ถามว่ามันจะทำให้เกิดอะไรมันจะทำร้ายประเทศไทยของเรานะคะ
ได้เท่านี้ค่ะ สุดท้ายปิดปากด้วยค่ะจุฑาทิพย์ค่ะ ค่ะเอ่อสิ่งที่เราจะฝากนะคะคือ
ข้อเรียกร้องของเราเป็นประชาธิปไตยแน่นอนค่ะและการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์
ไม่ใช่การจาบจ้วงค่ะและเราอยากฝากนะคะว่า
คำพูดหรืออะไรก็ตามเนี่ยไม่ได้ทำให้ใครตายค่ะ
แต่อาวุธทำให้คนตายได้ค่ะและที่สำคัญนะคะ
พ่อแม่หนูภูมิใจในตัวหนูมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
หมดเวลาของรายการค่ะ ด้วยข้อจำกัดที่เราได้รับมา
ขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้ความร่วมมือนะคะขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะ วันจันทร์พบกันสวัสดีค่ะ